เหตุการณ์ที่เพชรบูรณ์คือมีกู้ภัยเขาบังเอิญไปเจอ
เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมลองดูค่ะ
อะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น

ย้อนนะครับ ย้อนไฟแดง ย้อนมาได้ยังไง

โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเฮ้ย

นู่นครับเลี้ยวตรงไฟแดงจริงๆด้วย
ดูเลี้ยวเข้านู่นรถใครเนาะ
คุณผู้ชมดูสิขับมาเป็นกิโลย้อนสอนแบบนี้
แล้วมีกู้ภัยเขาบังเอิญไปเจอเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
ย้อนสอนผ่านแยกไฟแดงด้วยนะคะ
นี่คือถนนสระบุรีลมศักดิ์ช่วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็เลี้ยวเข้าตลาดหนองไผ่ไป
ใครเห็นก็ตกใจใครเห็นก็เกิดคำถามว่า
แล้วคุณขับรถแบบนี้ได้หรือ

ยิ่งฝั่งนู้นนี่เขาเขาเขียวมากกว่านู้นนะ
คนเห็นคลิปบอกว่าฝากตำรวจจราจรที่หนองไผ่หน่อย
ดูซิดู ทะเบียนรถมันก็ ค่อนข้างจะเห็นแหละสู่ประเทศหนองไผ่
ตามตัวให้หน่อยเป็นใครมาจากไหนเนี่ยทำไมกล้าขับขนาดนี้
เราตามให้นะคะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ต้องบอกเลยว่าการจราจรหนาแน่นนะคะ
รถเยอะตลอดเลยเป็นเขตชุมชนด้วย

คนถ่ายคลิปคือนายธิวากรเฉลยจิตอายุสี่สิบปี
เป็นพนักงานขับรถสำนักประหลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณสักเจ็ดโมงห้าสิบนาที
หลังจากขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
กำลังขับรถไปทำงานที่เทศบาลตำบลหนองไผ่
ก็ใช้เส้นทางหลักคือทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ด
สระบุรีหล่มศักดิ์ฝั่ง ขาเข้า กรุงเทพ ขับ ย้อนนะครับย้อนไปเด็ก
ขับคิดเลนส์ขวาเพื่อที่จะกลับ
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าขับย้อนสอน
ขนาดนี้แล้วเหมือนกับรู้ว่าถึงแยกที่จะต้องเลี้ยวเข้าตลาดอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่บันทึกภาพไปเนี่ยก็ลุ้นไปด้วยว่าว่า
ตามในภาพเลยว่าบอกว่าดูเอาดูเอาว่าว่าเขาจะไปได้ยังขนาดไหน
จะไปได้สุดตรงไหนซึ่งซึ่งซึ่งส่วนตัวก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าสัญญาณไฟเป็นไฟเขียวแล้วเป็นไฟเริ่มไฟเขียวเริ่มสตาร์ทแล้ว
ซึ่งซึ่งฝั่งขาขาขึ้นเนี่ยเขาก็เขาก็หลบกันเหมือนกัน
หลบรถคันนี้ กลัวว่าจะโดน จะโดนชน
คุณผู้ชมถามว่าเจอหรือยังรถคันนี้
เจอตัวคนขับรถคันนี้หรือยังเราถามตำรวจให้นะคะ

ยังไม่เจอคุณภาคภูมิคุณผู้ชมตำรวจสพนไผ่บอกว่า
ตอนนี้ก็เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกเส้นทางนะคะ
จะตามตัวรถเก่งคันนี้คนขับก็ต้องมาพบตำรวจด้วยนะคะ

ใช่ค่ะแต่ถามว่าข้อหาแบบนี้จะโดนอะไรบ้าง
ข้อหาขับย้อนสอนโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ถ้าคนขับมีเจตนาที่จะขับย้อนสอนขึ้นไปจริง
มันอาจจะทั้งจำทั้งปรับนะคะ
แล้วก็มีข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

หรือปรับไม่เกิน สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

ช่วยแจ้งข้อหาหลายข้อให้มันหนักที่สุดหน่อยกันแล้วกันนะ

คือถ้าไปโดนแบบโทษแบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มปรับไม่เกินห้าร้อยบาทย้อนสอนเนี่ย

เพราะว่าคลิปนี้ก็แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากเลย

คือถ้าตำรวจบอกอย่างนี้นั่นแสดงว่าช่วงนั้นเขาไม่ได้มีอุบัติเหตุ
ไม่ได้เปิดเลนสวนไม่ได้ระบายการจราจรอะไรเลย